หน้าคดีของการเสียชีวิตของคุณแตงโม
วันก่อนเรือรุ่นเดียวกันนะฮะ
พาแต่ละคนไปจำลองเหตุการณ์ใช่ไหมครับ
วันนี้และต่อจากนี้
คือจากการเอาเรือลำที่เกิดเหตุ

เดี๋ยวจะมีเฉพาะตำรวจไปเท่านั้น
เป็นเรือลำจริงนะครับที่เกิดเหตุที่คุณแตงโมนิดาได้พลัดตกลงจากท้ายเรือครับซึ่งผมได้รับข้อมูลมาว่านะครับ
ภายในเย็นวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะใช้เรือลำนี้เข้าจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งครับในช่วงเย็นและกลางคืนของวันนี้โดยจะเชิญผู้ที่อยู่บนเรือในวันเกิดเหตุมาให้ข้อมูลซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม
เพื่อเตรียมความพร้อมคาดว่าน่าจะนำเรือโคบอลลำเกิดเหตุลำจริงนี้นะครับลงสู่แม่น้ำเพื่อจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ อขอ มี
อ่าครับตอนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เริ่มที่จะ ใส่ใบพัดกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอีกไม่นานนะครับคาดว่าน่าจะลงน้ำนะครับแล้วก็ ทำการจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งในวันนี้ได้ข้อมูลว่าจะเชิญ ผู้ที่อยู่บนเรือทั้งสี่คนนะครับ กลับเข้ามาทำการจำลองเหตุการณ์ซ้ำแบบเดิมอีกครั้งเพื่อหา
รายละเอียดเพิ่มเติมครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากนะครับคุณธนกรนะครับ
แล้วก็วันนี้เขาไปดูอะไรบ้างนอกจากที่ผู้สื่อข่าวได้รายงานไป
ในแต่ละช่วงเวลาโดยเฉพาะ ทิศทางที่เรือแล่น
แล้วจะมีการวัดเสียงเครื่องด้วยนะครับหลายคนบอกเอ้ย
จะไม่ได้ยินเหรอคนตกน้ำนะฮะเสียงมันดังแค่ไหน
เดี๋ยววันนี้เขาจะวัดเสียงด้วย ครับ ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการประกอบส่วนประกอบต่างๆของเรือเพื่อที่จะดูลำจริง
ลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ